คุณผู้ชมคะอยากให้ดูคลิปนี้หน่อยค่ะคือ เขาก็แอบถ่ายมานะครับ
ในคลิปเนี่ยเขาเขียนเอาไว้ด้วยบอกว่าต่อรองค่าตรวจฉี่
สพหนองจอกเพชรชบุรี เรียกสี่หมื่นจบที่สามหมื่นสามเอาก็
เอาครับเอาเรื่องอันนี้มันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวไปดูในคลิปหน่อยค่ะ
พอจบ อีกสามพันเท่านั้นเอง มันหาก็ต้องหาแหละทำไงได้ล่ะ หนูขอสามหมื่นนะคะ อีกสามพันหนูก็ต้องหาอีก แต่ว่าหนูขอสักสามนะคะ หนูต้อง หนูหาได้ตอนนี้ได้ได้แค่สองหมื่นไปอีกหมื่นหนึ่งหนู หนูขอสามถ้วนนะคะหนู สามหมื่นสาม สามหมื่นสามได้แค่นั้น ก็แค่อีกหมื่นสาม นี่บอกสี่ลดมาให้อีกแล้วนะเนี่ยเออยังจะ ไม่ต้องครับไม่ได้ แต่หนูขอ
ไม่ได้ได้แค่นั้นนะ ลดให้แล้วครับลดให้เท่าไหร่แล้วต้องเข้าใจมาโอ้โหผมลดให้เท่าไหร่ไปศาลเสียกับเสียกันเท่าไหร่เออ ได้หนูจะมาหนู

คือตอนนี้คนก็แชร์กันเกือบหมื่นแล้วค่ะ
แล้วก็เพิ่งโพสต์เมื่อ สิบสาม ชั่วโมงที่ผ่านมา
แล้วก็เพจอย่างนักรบด่านเถื่อนเขาก็ไปโพสต์ไปแชร์เหมือนกัน
คนรับชมเกือบสี่แสนห้าแสนคนแล้วนะ

คือณตอนนี้เนี่ยนะคะในคลิปเนี่ยจะเป็นการเจรจาต่อรอง
ระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายที่แต่งกายคล้ายกับตำรวจนอกเครื่องแบบ
กำลังเจรจาต่อรองเรื่องเงิน

ในห้องหนึ่งบนสถานีตำรวจเหมือนเป็นเรื่องปกติธรรมดา
งามไส้สพนจอกเพชรชบุรีจะฉี่ที่นี่
ต่อรองกันก่อนเรียก สี่หมื่น จบที่ สามหมื่นสามพัน บาท
เพราะว่าฝ่ายชายที่แต่งกายแต่งกายคล้ายตำรวจนอกเครื่องแบบนี้นะคะ
ยื่นข้อเสนอคือทางฝ่ายชายยื่นข้อเสนอสามหมื่น
แต่ว่าฝ่ายหญิงต่อรองเหลือสามหมื่นถ้วน
ตอนแรกมันคือตั้งไว้ สี่หมื่น ก่อนค่อยต่อรองกันมา
ใช่ค่ะฝ่ายหญิงก็บอกว่าตอนนี้หาเงินได้สองหมื่น
แต่อีกฝ่ายหนึ่งก็ยืนยันที่ตัวเลขเดิมคือ สามหมื่นสามพัน
ฝ่ายหญิงก็ขอความเห็นใจค่ะว่าไม่มีตังค์
ฝ่ายชายก็ไม่ยอมแล้วก็บอกด้วยว่าถ้าเกิดเรื่องไปถึงศาลเนี่ย
ยุ่งยากกว่านี้และต้องจ่ายเงินมากกว่านี้แน่นอน
ทีนี้ฝ่ายหญิงก็ยังต่อรองแล้วก็ยังขอความเห็นใจนะ
ว่าเธอเองกินยาแก้ไข้
ความหมายในที่นี้คือขอไม่ตรวจปัสสาวะค่ะคุณผู้ชม
แต่ฝ่ายชายก็ยืนยันที่ตัวเลขเดิมคือ สามหมื่นสามพัน บาท
แล้วขู่ด้วยว่าถ้าเรื่องมากจบที่ตัวเลขเดิม
ที่ยังไม่ลดให้ละกันสี่หมื่น

แล้วเขาก็บอกว่านี่เกิดในห้อง
บนสถานีตำรวจภูทรแห่งหนึ่งที่เพชรชบุรี
ก็คือในคลิปเขาก็ระบุแบบชัดเจนเนี่ยนะคะ
ว่าที่สพหนองจอกเพชรชบุรี
ก็กรณีนี้มันเป็นการต่อรองกัน
ก่อนจะมีการตรวจปัสสาวะแล้วก็มีเจ้าหน้าที่เรียกรับเงิน

ใช่นะครับซึ่งเรื่องนี้ก็ถึงหูพบตรเหมือนกัน
โดยพันธ์ตำรวจเอกกิจสนะพัฒนาเจริญรองโฆษกตำรวจ
บอกว่ากรณีมีผู้ใช้เฟซบุ๊กเผยแพร่คลิปวิดีโอ
ระบุข้อความว่าสพนจอกจังหวัดเพชรบุรี
จะฉีดที่นี่ต้องต่อรองกันก่อนเรียก สี่หมื่น บาทจบที่ สามหมื่นสามพัน บาทนั้น
ได้รับรายงานจากผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเพชรบุรีแล้ว
ว่าจากกรณีที่มีคลิปดังกล่าวปรากฏในสื่อออนไลน์
ตอนนี้ได้มีคำสั่งตั้งคณะกรรมการขึ้นสืบสวนข้อเท็จจริงในเรื่องนี้
พร้อมมีคำสั่งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจที่เกี่ยวข้องทั้งแปดนาย
ไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรชบุรีนะครับ
และบอกอีกว่าพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผบตรกำชับให้การสืบสวนข้อเท็จจริง
ต้องเป็นไปด้วยความโปร่งใสให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
และยืนยันชัดเจนว่าไม่เอาตำรวจนอกรีดไว้
หากกระทำความผิดตามที่ถูกกล่าวหา
โดยให้พิจารณาลงโทษทางวินัยและทางอาญาอย่างเด็ดขาดเลยนะ
ตอนนี้มีการกำชับให้ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดนะครับ
พลตำรวจโทธนาชูวงศ์แล้วก็ในส่วนของผู้บังคับการ
กำกับดูแลในเรื่องนี้อย่าให้เกิดความบกพร่อง
และให้รายงานผลให้ทราบโดยเร็วด้วยนะครับ
ก็ตำรวจที่เกี่ยวข้องแปดนาย
ก็น่าจะเป็นตำรวจที่มีการตั้งด่านตรวจนี่แหละ
จนกระทั่งเหตุการณ์มันมาเกิดขึ้นที่สพก็คือบนโรงพักนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็บอกด้วยบอกว่าตำรวจต้องเป็นที่พึ่งของประชาชน
คือตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบอยู่นะคะ